แต่ต้องบอกเลยนะนี่ปีอะไร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะหมดปีแล้วจะเข้าสู่ปี สองพันห้า
มันหมดยุคที่ดาราเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อของเกลียนคีย์บอร์ดแล้วนะคะ
เกลียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาคอมเมนต์บอกเลยว่าเข็ดหลาบกันไปแน่นอน
เพราะว่ารายล่าสุดที่โดนไปเนี่ยก็คือคุณจ๊ะอาสยาม
คือคุณจ๊ะเนี่ยเธออยู่ในวงการมานานแล้วแล้ว
คือเธอก็โดนค่อนข้างแรงมาตลอดเลยนะ

เขาบอกว่าเอ๊น้องเป็นนักร้องหรือว่าเป็นกะจุด
บวชมานานไม่รู้จริง
จ๊ะเขาก็เลยเนี่ยโอ้โหถึงแบบทนไม่ไหวออกมาโพสต์ข้อความ
ทนกับคำด่ามาตลอดเลยทนมาแบบเรียกได้ว่าสีทนได้อะจ้ะ
แต่เคสนี้คุณพี่เขาได้หมายไปเรียบร้อยแล้วนะก็คือหมายอะไรคะ
หมายเรียกฟ้องถูกต้องแล้วก็มีการโทรติดต่อมาทางผู้จัดการจ๊ะ
เพื่อที่จะขอโทษแบบสุดพลังเลยทางเราเนี่ยรับฟังนะคำขอโทษ
แต่ไม่ได้ยกโทษให้คุณพี่ควรจะได้รับบทเรียนในชีวิตของคุณพี่บ้าง
ว่าคุณพี่ไม่มีสิทธิ์จะไปด่าใครแบบไหนก็ได้แล้วทิ้งท้ายแบบนี้ด้วยค่ะ
จะพิมพ์ด่าคนอื่นกรุณาเช็คยอดเงินในบัญชีของคุณด้วยนะคะ
จ๊ะโพสต์ไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วจ๊ะเองก็โพสต์ภาพที่เธอกำลังปรึกษาทนายความส่วนตัว
พร้อมกับข้อความแบบนี้ฝากถึงคู่กรณีด้วยว่า
ถ้าคุณพี่มาโรงพักคุณพี่จะเจอกับทนายของหนู
จะไม่เจอหนูนะคะไม่ต้องเอากระเช้ามากลัวคุณพี่จะหนัก
ก็คือปกติแล้วส่วนใหญ่มาขอโทษขอโพยกกระเช้ามา
คิดว่าดาลงดาราเขาจะให้อภัยจ๊ะบอกไม่ต้องค่ะมันหนัก
จะให้ข้อมูลกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเพิ่มเติมบอกว่า
คู่กรณีรายนี้ทำงานราชการด้วยนะ
พอได้รับหมายเรียกจากตำรวจก็รีบติดต่อมาหาเธอทันทีเพื่อจะขอโทษ
จะยืนยันเลยว่าจะไม่ขอยอมความเรื่องนี้และขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าอยากให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างว่าเวลาคุณจะว่าใคร

ไม่ใช่คิดว่าคุณมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ
แล้วคุณจะพิมพ์อะไรออกไปก็ได้
เพราะฉะนั้นยุคนี้นะคะอย่างที่บอกจะเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้ว
จะโพสต์จะพิมพ์อะไรกรุณาเช็คยอดเงินในบัญชีคุณให้เรียบร้อยซะก่อนนะจ๊ะ
พูดกันตามตรงดิฉันก็ไม่อยากไปไล่ตามข่าวมิตรสอนงสอนออะไรนะคะ